คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่มดนับประพัฒน์กันบ้างดีกว่านะคะ
อัปเดตเรื่องราวหัวใจของเธอกันหน่อย
น่าจะแห้งสนิทแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีหนุ่มคนใหม่มาแล้ว
แต่ชีใจแข็งมากปากแข็งด้วย
เพราะว่าไม่ยอมเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามสักที
รวมไปถึงรูปร่างหน้าตาเราก็ไม่เคยได้เห็นนะคะคุณผู้ชม

แต่วันวาเลนไทยที่ผ่านมาชีไม่เหงานะจ๊ะชีว่าแบบนี้
ไม่เห็นรูปใช้ว่าหัวใจจะว่างนะคะสำหรับนักแสดงสาวมดนับประพัฒน์
เพราะตอนนี้เจ้าตัวกำลังอินเลิฟอยู่กับหนุ่มนิรนามนอกวงการ
ซึ่งเห็นได้จากภาพดอกกุหลาบสีแดงช่อโตที่เธอโพสต์ลงในไอจีส่วนตัว
ในวันวาเลนไทยที่ผ่านมาโดยนักแสดงสาวยืนยันว่าไม่ใช่หนุ่มเจ้าของค่ายมวยที่ส่งมาให้
เออฮอตเหมือนกันนะคุณนะเพราะหนุ่มคนนั้นเนี่ยเป็นแค่เพื่อนเธอบอกแบบนี้
ส่วนนุ่มคนรู้ใจขอรอถึงเวลาแล้วจะพามาเปิดตัว

ขอไม่ระบุแล้วกันว่าเป็นใครอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
ยังไม่เปิดตัวค่ะเพราะว่าเราคือหนึ่งคือเขาเป็นคนนอกวงการด้วยค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนในวงการเวลาเรามีอะไรก็จะเป็นคนเราต่อ
เราพูดเราตอบคนเดียวอะไรอย่างนี้เราอีกอย่างหนึ่งคือเราเกรงใจเขาด้วยอย่างนี้ค่ะ
เราทั้งคู่ก็มองว่าแบบนี้มันก็ดีแล้ว
ว่าด้วยช่วงระยะเวลาด้วยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะใช้เวลาระยะเวลามากกว่านี้
และอนาคตเราไม่รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ความสัมพันธ์มันก็เริ่มจากความที่แบบคุยกันเป็นเพื่อนนะคะให้มันเรามองว่าให้มันค่อยๆพัฒนากันไปดีกว่าแม่เขาไม่อะไรกับเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะใช่คือเขาก็ปล่อยให้เราเป็นแบบ ให้เราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คืองั้น
รุปว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจของมดนับประพัฒน์เนี่ยอาจจะไม่ว่าง
แล้วก็ได้นะคะคุณผู้ชม ก็อาจจะเริ่มอมชมพูเบาๆหรือเปล่า แต่เขา
ยังไม่อยากจะเปิดตัวเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามอะไรแบบนี้ รอให้มั่นใจกว่านี้ก่อนรับรองว่าเดี๋ยวมดก็เปิดเผยแน่นอน